จะให้ดูเนี่ยจะให้ดูรถกระบะคันนี้หน่อย สูงไปไหน ถามหน่อยสูงไป ไหน ครับ ครับ
เนี่ย ติดคอกก็สูงอยู่แล้วนะ แต่ไอ้สิ่งที่บรรทุกมานี่สิ ครับอ่าฮะ
โอ้โหนี่สูงจะไปแตะขอบฟ้า
เออควายเอ้ย โพสต์ลงในกลุ่มค่ะ อะไร
โพสต์ลงในกลุ่มควายเอ้ย
แล้วก็บอกว่ากระบะคันนี้นะวิ่งแช่ขวายาวเลย โอ้โห
คำนึงถึงความปลอดภัยคนอื่นเลย

นั่นน่ะสิคือเข้าใจแหละว่าขนแต่ละทีมันต้องคุ้ม
น้ำมันมันไม่ได้ถูกไงแต่ทำแบบนี้มันไม่ปลอดภัยนะ
ตำรวจเจอเนี่ยแทนที่จะจ่ายค่าน้ำมันเอาต้องมาจ่ายค่าปรับแทนนะคะ
ครับก็เอามาเตือนกันนะ
เวลาขนของคุณเอาให้พอดีนะเดี๋ยวไม่งั้นตำรวจจับนะครับ